มาถึงเรื่องราวในรั้วโรงเรียนอีกหนึ่งเรื่อง
คุณจำได้ไหมฮะมีผู้ปกครองของเด็กที่โรงเรียนบ้านท่าใหม่
ตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะที่จังหวัดสุราธานี
ร้องเรียนให้ปปชของสุราธานีเข้าไปตรวจสอบเรื่องอาหารกลางวันหน่อย

ข้าวผัดที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย

อาหารจานเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นผัดซีอิ๊ว

รวมถึงถ้ามีข้าวก็อาจจะมีแค่น้ำซุปอีกหนึ่งอย่าง

แบบที่ไม่ได้เป็นซุปแกงหรือว่ามีโปรตีนอะไร

ก็เลยมีการเรียกร้องให้มีการตรวจสอบ
เมื่อวันก่อนปปชเขาลงพื้นที่ตรวจสอบของสุราธานีแล้ว
เดี๋ยวเรามีความคืบหน้าด้วยและเด็กได้กินอะไรในวันนั้น
เขาบอกโอ้โหเหมือนการจัดฉากหรือเปล่านะ
แต่คราวนี้มีเรื่องร้องเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งฮะ

ร้องเรียนเพราะว่าผู้ปกครองเขาเคยบอกแล้ว
ไม่อยากให้ลูกกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ที่โรงเรียน
แล้วก็ทางโรงเรียนก็รับปากแล้วนะ
แต่ทำไมล่ะยังเห็นภาพนี้อยู่เลย
เด็กยังกินผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

สิไม่ใช่เกิดมาแล้วโตเลยเป็นเด็กก่อน

คุณผู้ชมก็เคยเป็นเด็กกินอาหารถาดหลุมแบบนี้
เราก็อยากให้มีอาหารที่เป็นกับข้าวในหลายอย่าง
ให้มีโภชนาการครบห้าหมู่

มีโปรตีนคาร์โบไฮเดตวิตามินผักผลไม้ให้ครบ
แต่นี่ค่ะพอผู้ปกครองเขาเห็นเขาก็เลยร้องสื่อ

จัดอาหารกลางวันให้กับเด็กเป็นผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ก่อนหน้านี้ก็ร้องไปที่ประชุมผู้ปกครองไปแล้ว
บอกว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็กังวลไงว่าลูกจะได้สารอาหารไม่ครบ
พอก็ชี้แจงว่าเมนูอาหารกลางวันที่แม่ครัวจ้างมาเป็นคนจัดให้

เดี๋ยวต่อไปพอจะปรับปรุงจะแก้ไขจะไม่ให้เกิดซ้ำอีก
แต่เมื่อสองวันก่อนคุณผู้ชมก็ยังพบว่าอาหารกลางวันเป็นเมนูเหมือนเดิมเลย

ผู้ปกครองก็เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานส่งมาให้สื่ออีกรอบนึง
บอกว่าเนี่ยสื่อนอกจากช่วยเป็นสื่อกลางแล้วช่วยเป็นพยานให้หน่อย
ว่าผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกลับมาอีกแล้ว แล้วก็อยากให้โรงเรียนเนี่ยปรับปรุงเรื่องนี้นะคะ
อาหารกลางวันนี้สำคัญมากสำหรับเด็กเลยนะ
และอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองจะไว้ใจโรงเรียนได้ยังไง
เหมือนว่าลูกก็ฝากท้องไว้กับโรงเรียนเหมือนกันนะนะ
ส่วนที่สุราธานีที่ก่อนหน้านี้มีคลิปเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลเหมือนกันนะ
บอกว่าเด็กได้กินอาหารอะไรบ้างล่ะ
อย่างที่เราเล่าให้ฟังไปอาหารจานเดียว

หรือว่าข้าวผัดที่มีวิญญาณหมูวิญญาณไก่
แล้วก็เมนูประจำคือขนมจีนน้ำปลา นะครับเรื่องราวนี้นะฮะทางปปช สุราษฎร์ธานีเนี่ยลงพื้นที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาไปตรวจสอบที่โรงเรียนบ้านท่าใหม่ตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะแล้วนะครับแต่

ไปตรวจสอบพบว่าเด็กได้กินอะไรบ้างล่ะคุณ
โอ้โหใช้คำว่าตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยกินกุ้งโตขนาดนี้เลยค่ะ
ใช่ครับเพราะในวันที่ปปชลงไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าในถาดหลุมของเด็ก มีเมนูข้าว
แกงส้มกุ้งมะละกอพะโล้หมูไข่นกกระทา
ผลไม้อันได้แก่ส้มและแตงโมถาดใหญ่ใส่เยอะ

จัดเต็มแต่เด็กตื่นเต้นดีใจ
เพราะเด็กบอกโอ้โหไม่เคยกินกุ้งตัวโตขนาดนี้เลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ขา
ก็ฟ้องผู้ปกครองนะครับบอกก่อนหน้านี้ไม่เคยกินนะครับ
ก็หลังจากที่ปปชลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบแล้ว
ตอนนี้นะครับยังต้องมีการสอบปากคำ
เขาเรียกว่าอะไรดีขอข้อมูลแล้วกันนะ
สอบหาข้อมูลจากทางทั้งผู้ปกครอง
แล้วก็ทั้งครูในโรงเรียนทุกท่านนะครับ
เพื่อให้ทราบข้อมูลที่แท้จริงว่าตกลงแล้ว
เมนูก่อนหน้านี้มันเป็นเมนูอะไรกันแน่
ผู้ปกครองร้องเรียนมาบอกว่ามีแต่เมนูที่มีวิญญาณเนื้อสัตว์
แต่วันที่ปปชไปทำไมถึงโอ้โหจัดเมนูซะเต็มเลยให้กับเด็กนะครับ
ทางด้านของนายประทีปทองด้วงผู้มนวยการ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษา
หรือว่าสพปสุราธานีเขต๒
ก็ลงพื้นที่เหมือนกันนะครับไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปให้กำลังใจทั้งครูและเด็กด้วย
พร้อมยืนยันว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา
เพื่อให้เกิดความกระจ่างและเป็นธรรมนะครับ
ก่อนหน้านี้นายพลสัตโธผู้มนวยการปปชสุราธานีเปิดเผยนะครับว่า
จากการตรวจสอบการจัดซื้อวัสดุในโครงการอาหารกลางวัน
ไม่พบใบเสร็จหรือหลักฐานอื่นใด
มีเพียงการลงบัญชีรายการสินค้าพร้อมกับราคาของในแต่ละวันเท่านั้น
ซึ่งถือว่าผิดระเบียบพัสดุของทางราชการ
ที่สำคัญเอกสารที่ตรวจยึดมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
เป็นการลงรายการบัญชีที่ซ้ำและไม่มีความแตกต่าง
อีกทั้งบางรายการก็มีความเป็นไปได้น้อยเช่น
การซื้อก๊าซหุงต้มทุกสัปดาห์
และจากการสอบถามพยานบุคคลซึ่งเป็นครูสองคน

รับว่าเอกสารที่จัดทำขึ้นก็เพียงเพื่อตกแต่งบัญชี
และไม่เคยมีการตรวจรับพัสดุตามระเบียบราชการ
และบอกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมามีความอึดอัดใจ
จากทราบดีว่าเป็นการกระทำผิดระเบียบราชการ
แต่ไม่สามารถที่จะโต้แย้งกับภูมิในการโรงเรียนได้
เพราะดิฉันก็เป็นแค่ครูตัวเล็กเท่านั้นเองนะครับ
นอกจากนี้นะฮะทางปปชจังหวัดยังพบพิรุธอีกหลายอย่าง
ซึ่งหลังจากนี้จะเร่งสรุปสำนวนเสนอ
คณะอนุกรรมการกลั่นกรองปปชภาคแปด
เพื่อขออนุมัติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
โดยคาดว่าภายในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้
จะสามารถนำเรื่องเข้าที่ประชุมเพื่อขออนุมัติได้นะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางผู้ปกครองเขาร้องเรียนแบบนี้เลยนะ
ร้องเรียนบอกว่าผู้อำนวยการปัจจุบันที่เข้ามาทำงานเนี่ย
พอเข้ามาทำงานนะก็เป็นคนที่คุมเรื่องของบัญชีอาหารกลางวันให้เด็กเอง

แล้วเวลาซื้อกับข้าวมาปรุงให้เด็ก
ก็มักจะเป็นเหมือนทำเป็นอาหารจานเดียว
ซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวน้ำใสข้าวผัดขนมจีนอะไรแบบ
คุณแล้วเมนูเนี่ยคือเป็นเมนูเดิมซ้ำกันทุกอาทิตย
คือวันจันทร์ก็จะเป็นแบบนี้อังคารก็จะเป็นแบบนี้

แล้วก็ผู้ปกครองบอกว่าตรวจสอบบัญชีตรวจสอบเงินทุนอาหารกลางวัน

ได้รับการอุดหนุนอาหารกลางวันหัวละยี่สิบบาท
ในแต่ละวันจะมีเงิน ห้าพันห้าร้อยหกสิบ บาท
เงินส่วนนี้ต้องแบ่งจ่ายเป็นค่าจ้างแม่ครัวปรุงอาหาร
แล้วก็คนทำความสะอาด๕๐๐บาท
ก็จะมีงบประมาณในการจัดซื้ออาหารกลางวันอยู่ถึง
พัน บาท แต่เท่าที่ผ่านมาผู้มนวยการ
เหมือนหั่นงบประหยัดงบแล้วก็จัดซื้อวัตถุดิบด้วยตัวเอง
เท่าที่ทราบจะซื้อเนื้อหมูวันละแค่สี่กิโลกรัมเท่านั้นเอง

เออนะฮะผู้ปกครองบอกว่าค่าใช้จ่ายในการซื้อวัตถุดิบ
การทำอาหารแต่ละวันไม่น่าจะเกิน สองพันห้าร้อย บาทด้วยซ้ำ
คุณแล้วคิดดูสิคูณไปสิไอ้ส่วนที่มันหายไป
เกือบ สามพัน บาทแล้วคูณไปต่อปีเท่าไหร่
ตอนนี้ปปชต้องตรวจสอบอยู่นะฮะเรื่องของการทุจริตเนี่ยนะครับ